ดูตัวเลขผู้ติดโควิดประจำวันนี้กันหน่อย
ว่าเป็นอย่างไรบ้างตัวเลขมันเป็นกราฟพุ่งขึ้นไป
คุณผู้ชมวันนี้ที่รายงานมาใช่อย่างเป็นทางการก็นี่ฮะ
สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองราย เอออันนี้สำหรับผู้ติดเชื้อที่แบบยืนยันนะคะ
แต่ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายหรือว่าตรวจ เอ ที เค คุณผู้ชมดูสิ
ยอดก็พุ่งขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ราย
ถ้ารวมนะรวมทั้งสองจำนวนตรงนี้
อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายเลยนะคะ คุณผู้ชมไม่ใช่ย่อยๆนะ
คุณผู้ชม ดูสิขึ้นไปเนี่ยสามสิบเก้ารายแล้วส่วนผู้ ที่รักษาหายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสอง รายนะคะ ครับ อืม
ทีนี้ดูคนที่รักษาอยู่บ้างค่ะ ผู้ติดเชื้อที่รักษาอยู่เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้า ราย ครับ
แล้วอาการหนักนี่จริงตัวเลขก็เพิ่มขึ้นนะนะจะไปแตะพันอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบสองราย
ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยสองร้อยยี่สิบเก้ารายนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมดูหน่อย ครับ
มันก็เนี่ยอย่างวันนี้กระโดดพุ่งสูงเลยนะคะไล่เรียงมาเลย หมื่นเจ็ด หมื่นแปด เนี่ย
แล้ววันนี้กระโดดขึ้นไป สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายเลย ส่วนผู้เสียชีวิตก็เหมือนกันค่ะทำ
วันนี้สูงสุดเลยก็คือ สามสิบเก้า รายนะคะ เยอะนะครับ
แล้วเนี่ยคาดการณ์ว่าณตอนนี้ณวันนี้ตัวเลขนี้ยังไม่ใช่จุดพีคของรอบนี้
น่าจะอยู่ช่วงอีกสักอีกไม่กี่วันนี้แหละเป็นสถานการณ์ที่มันต่อเนื่องกันมา
และภาพที่เราไม่อยากเห็นกับเรื่องของคนที่ป่วยคนที่ติดไม่มีที่รักษามันก็มันก็วนกลับมาอีกแล้ว
เมื่อวานนี้นักข่าวพยายามไปถามท่านรองนายกคุณอนุทินว่าท่านมันมีข่าวว่ามีคนป่วยที่นอนรออยู่ข้างถนนมีไหม
คุณลุงท่านหนึ่งต้องไปนอนรอความช่วยเหลืออยู่ที่สาราวัดครับ
คุณตาอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
ติดโควิด มานอนอยู่ที่สาราวัด
จริงเมื่อกลางวันนี้เรามารอบหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาไป
เจ้าหน้าที่ของของที่เขตเนี่ยครับทางคลองสามวาเนี่ย

แล้วทีนี้ทั้งชาวบ้านทั้งพระก็โทรมาตามเราใหญ่เลยครับ
ว่าเนี่ยจะทำยังไงนอนยุงกัดเต็มเลยครับเนี่ย
คุณอนุทินอยู่ไหนช่วยแท็กคุณอนุทินหน่อยนะครับ

ให้ให้เห็นว่ามีจริงนะครับติดโควิด
แล้วก็ต้องมานอนที่สาราวัดเนี่ยนะครับ
นี่ครับนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้น

นี่จากไลฟ์ของเพจเฟซบุ๊คสายใหม่ต้องรอด
มันเป็นภาพที่มันน่าหดหูใจคุณผู้ชมนะ

ถนนนิมิตรใหม่เขตครองสามวากรุงเทพ
ซึ่งติดกับแถวริมคลองนี่แหละครับ
แล้วก็มันอยู่ในจุดที่เอาไว้เก็บอัฐิผู้เสียชีวิตนะฮะ
ยุงกัดเต็มตัวเลยคุณผู้ชม
แล้วคุณลุงมานอนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไห

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เพราะกลัวว่าจะเอาเชื้อไปติดคนในบ้าน

เดี๋ยวคนในบ้านเช่าห้องติดกันก็จะกลัวไปอีก

ชาวบ้านเอ่ยพระสงฆ์เอ่ยพยายามจะขอความช่วยเหลือ

นี่แหละครับสายใหม่ต้องรอดก็เลยมา

เหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าก่อนหน้านี้คุณตาคนนี้เนี่ย
สมัครงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง

ขึ้นสองขีดก็ติดโควิด

เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะพาคุณตาไปตรวจ

ชาวบ้านก็เอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้
เขาป่วยเขาติดโควิดแล้วมาปล่อยที่วัด

มันเป็นการละเลยผู้ป่วยหรือเปล่า

เพราะเคสนี้คุณตามีไข้สูงถึง๓๘

ก็เลยตอนแรกเอายาให้ทานก่อน

การติดต่อไปแล้วศูนย์พักคอยที่วัดราชนิยมธรรม

คิดว่าคุณตาน่าจะได้เข้าไปสู่พักคอยแล้ว
แต่ว่าไปฟังเสียงบรรยากาศ
เมื่อคืนก่อนนะครับ นี่ฝากท่าน ผู้มีอำนาจด้วยนะครับแล้วก็ฝาก คุณ อนุทินนะครับ นี่ครับอันนี้ ถึงจะไม่ใช่ข้างถนนแต่เป็นข้างคลองนะครับแล้วก็อยู่ในศาลาวัด
อันนี้มีอยู่จริงนะครับคือไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย

อยากจะบอกว่าวันนี้ผู้ป่วยเนี่ย

เพราะว่าเขากลับเข้าบ้านไม่ได้นะครับ

เยอะจริงๆนะครับไม่ใช่เยอะแบบธรรมดา ย้ำอีกครั้งณวัน

เตียงบอกว่าตอนนี้เตียงเต็มหมดนะครับ

เข้มหรือว่าสีแดงเนี่ยนะคะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
แต่ว่าเรื่องนี้ทางด้านเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะคะ
ร้อยเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเนี่ยก็ได้ออกมาเคลียร์เลยนะ
เรื่องเกี่ยวกับการแบบเตียงเต็มคนติดโควิดต้องนอนรอเตียงอยู่ข้างถนน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยท่านก็บอกนะคะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยโควิดในภาพรวมมาดีขึ้น
แม้ว่าช่วงนี้ยอดผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มมากขึ้นแต่อาการผู้ติดเชื้อก็ไม่ได้รุนแรง
ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางในการรับแจ้งสำหรับคนที่ติดโควิด
แต่ถ้าเกิดสมมติอาการหนักอาการรุนแรงเนี่ยให้โทรหนึ่งหกหกเก้าได้เลย
จะได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะสำหรับคนที่อาการหนักเนี่ย
ภาพรวมของสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เป็นยังไง
ซึ่งท่านก็บอกนะคะว่าตอนนี้ยังให้บริการได้เป็นปกติ
อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารแหละที่คลาดเคลื่อน
มีผู้ป่วยนอนรอเตียงข้างถนน
เพราะว่าทางศูนย์เอราวันเองก็อาจจะไม่ทราบ
ว่าคนไข้เป็นคนที่ติดเชื้อโควิด
อาจจะมองว่าติดเชื้อทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าอาการไม่ได้รุนแรงไหม
เลยไม่มีรถมารับเพราะว่ายังไม่ได้มีผลตรวจ
ยังไม่ได้มีผลที่คอนเฟิร์มชัดเจน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรวจแล้วผลมาเป็นบวกจริงเนี่ย
ยังไงทางศูนย์เอราวันเนี่ยก็จะส่งรถไปรับแน่นอน
ทีนี้ก็ต้องมีการหารือกับทางสาธารณสุขด้วยค่ะ
วางแผนเตรียมทรัพยากรจะรับมือ
แล้วถามว่าปัจจุบันนี้ทรัพยากรเพียงพอไหม

เพราะว่าคนที่ติดเชื้อส่วนหนึ่งอาการไม่ได้หนักมาก
ก็สามารถที่จะรักษาตัวแบบ
มีบางส่วนที่ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ซึ่งตรงนี้สำหรับคนที่ไปโรงพยาบาลนะ

ซึ่งก็สามารถให้บริการได้

แต่ไม่ได้มีเจตนาให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ทีนี้อย่างที่ดิฉันบอกไงว่าเกณฑ์ในการนำส่งผู้ป่วย
เข้าโรงพยาบาลที่อาการหนักเนี่ยคุณมันมีอยู่ห้าข้อ
คือหนึ่งถ้าเกิดว่าอาการไข้สูงกว่าสามสิบเก้าองศา
นานต่อเนื่องกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ถือว่าหนัก
หายใจเร็ว ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ อันนี้ก็หนัก
ออกซิเจนในเลือดเนี่ยวัดแล้วน้อยกว่า
เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าหนักนะคะ
แล้วก็โรคประจำตัวที่มันมีการเปลี่ยนแปลง

ถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการหายใจลำบากเด็กซึมลง
เด็กอาจจะดื่มนมหรือว่าทานอาหารได้น้อยลง
อันนี้ถือว่าจะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเรามาฟังคุณอนุทินบ้างดีกว่า ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่มีการเลื่อนยูเซฟ

ยังไม่ออกจากการเป็นโรควิกฤตฉุกเฉินนะ
ท่านนายกก็หันไปถามโอเคไหมหนูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ

โควิดแต่ยืนยันท่านยืนยันว่าเตียงรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยังเพียงพอนะครับ ส่วนต่าง
จังหวัดก็เป็นการดูแลของกระทรวงสาธารณ
โดยตรงจากที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ติดตามก็ยังยืนยันนะครับว่าระบบการรักษายังเพียง
พอและพร้อม อะอันนี้ท่านยังคงยืนยันแบบนี้นะ
คือการไปสนับสนุนกรุงเทพมหานครเท่านั้น ซึ่งการ
สั่งการหรือจัดระบบเป็นอำนาจของกรุงเทพมหานครไม่ได้
อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขยืนยันทั้งสองหน่วยงาน
ไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันหมายความว่ากรุงเทพมหานครกับสธเนี่ย

หากกรุงเทพมหานครต้องการให้ไปช่วยเรื่องใดก็แจ้งมา
พร้อมดำเนินการทันทีเพราะถือว่าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลด้วย
ส่วนทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านก็บอกนะครับว่า
ในส่วนของกรทมมีผู้ติดเชื้อเฉลี่ย สามพัน คนต่อวันนะตอนนี้
มีจำนวนประมาณนี้ต่อเนื่องมาสิบวันแล้ว
ก็เลยต้องมีการเพิ่มพื้นที่ศูนย์พักคอยให้เพียงพอกับผู้ติดเชื้อ
ยืนยันว่าศูนย์พักคอยของกรุงเทพมหานครยังเพียงพออย่างแน่นอน
แต่ว่าในส่วนของโรงพยาบาลตอนนี้เหลือน้อยแล้วหมายถึงเตียงนะครับ
และยังไม่น่าหนักใจเพราะผู้ป่วยสีเขียวค่อนข้างเยอะ
ส่วนที่มีภาพคนที่ติดเชื้อแล้วไปรอความช่วยเหลืออยู่ข้างทาง
ข้างถนนหน้าธนาคารหรือในวัดก็ตามทียืนยัน
ท่านบอกว่ายืนยันว่าไม่มีผู้ป่วยแบบนั้น
และผู้ป่วยถ้าติดเชื้อสามารถโทรแจ้งไปยังศูนย์เอราวันได้
และจะมีรถรับส่งไปที่ศูนย์รักษา
ฟังเสียงท่านอัศวินครับ ศูนย์พักคอยที่เรามีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้
ไปโรงพยาบาลเพราะมันสะดวกสบายกว่าผมเข้าใจนะครับ
ทุกคนก็ไม่อยากลำบากนะอยากสะดวกสบาย

หรือว่าทำโฮมไอก็ได้ในกรณีที่อาการไม่หนักหนา
แล้วก็จะมีเราเราจะมีศูนย์ธนสุข
แล้วก็บุคลากรของเราเนี่ยวิ่งส่งยาให้ที่บ้านเลยนะครับ

เตียงพอไม่มีผู้ป่วยไปรออยู่ข้างทาง

มันก็สะท้อนความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นยังไงก็

เมื่อกี้เห็นพลตำรวจเอกอัศวินนี่ท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วยนะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถ้ามันกลุ่มเสี่ยงสูงเกิดจากอะไรขึ้นนะคะ